มาอีกแล้ว นั่งร้านถล่ม นั่งร้านถล่ม อะไรอะ เฮ้ย ที่ไหนกันเนี่ย
ยานนาวากรุงเทพมหานครข้างบนนั้นมีคนงานยี่สิบแปดคน
คุณผู้ชมคิดว่าสภาพจะเป็นยังไงคะทั้งยี่สิบแปดรอดบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ
เกิดตอนดึกด้วยเหรอ ใช่สักประมาณสามทุ่มกว่าคือใจไม่ดีเลยอะ
พอข่าวนั่งร้านถล่มนะ พี่เบิร์ตนะครั้งก่อนนะโอ้โหตายอะ ใช่ เออ
นี่นะคะเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณสามทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา
ภายในไซต์งานก่อสร้างกลางซอยสาธุประดิษฐ์สามสิบเอ็ดแขวงช่องนนทรีเขตยานนาวากรุงเทพมหานครนะคะ
ซึ่งตรงนี้เป็นสถานที่กำลังก่อสร้างทำลักษณะคือเป็นการทำเทวสถานนะคะของมูลนิธิ ครับ
มีการสร้างแล้วเสร็จไปจำนวนสองชั้นแล้วก็อยู่ระหว่างต่อไปขึ้นไปชั้นที่สาม
จากการตรวจสอบด้านหน้าเนี่ยพบนั่งร้านเหล็กขนาดความสูงจากพื้นดินเนี่ยสักประมาณสิบเมตรนะคะ
ซึ่งคนงานใช้ลำเลียงวัสดุก่อสร้างเนี่ยขึ้นจากพื้นเอาไปด้านบน พังถล่มลงมาค่ะ
ส่งผลให้แรงงานชาวกัมพูชาทั้งชายแล้วก็หญิง ยี่สิบแปด ชีวิตที่กำลังช่วยกันลำเลียงปูนผสมเสร็จ
ขึ้นสู่พื้นที่อาคารก่อสร้างชั้นสามเนี่ยนะคะตกลงมาได้รับบาดเจ็บแต่ไม่เยอะ
ไม่เยอะโอ้โหแล้วถ้าคิดดูนะมันสูงที่จริงอะมันสูงหกชั้นไหมถ้าเกิดว่าขึ้นไปจนถึงหกชั้นแล้วอะ โอ้โหดูไม่จืดเลยนะ
ทีนี้สอบถามบรรดาคนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีรถผสมปูนเข้ามาจอดที่ด้านหน้าสายงาน
จากนั้นคนงานทั้งยี่สิบแปดคนช่วยกันลำเลียงปูนขึ้นทางนั่งร้าน
เพื่อนำไปเทในพื้นที่ก่อสร้างด้านบนระหว่างที่กำลังทำงานกันอยู่
คาดว่านะนั่งร้านเนี่ย รับน้ำหนักไม่ไหว ก็ขึ้นไปตั้งยี่สิบแปดคนน่ะ
ประกอบกับว่าช่วงนี้ฝนตกหนักตลอดทั้งวันเลยนะคะอาจจะทำให้ดินมันชุ่มน้ำ
ดินมันอาจจะแบบอุ้มน้ำไม่ไหวก็เลยซุดตัวพังลงมา
แต่ว่าเคราะห์ดีมากอย่างที่บอกไปไอ้นั่งร้านมันไม่สูงมาก
เนื่องจากว่าลักษณะการต่อเนี่ยชั้นสองกำลังจะขึ้นไปชั้นสาม

ใช่ค่ะก็เลยทำให้ได้รับบาดเจ็บคนละเล็กคนละน้อยนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสนบางพงพางได้ประสานกับทางสำนักงานเขตยานาวา
เพื่อปิดกั้นพื้นที่อันตรายตรงนี้แล้วนะคะ
แล้วเดี๋ยวบอกว่าจะต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อพิจารณาว่าจะอนุญาตให้ดำเนินการก่อสร้างต่อไปหรือไม่หรืออาจจะต้อง